ผู้ชายเนี่ยจริงก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันยากพอสมควรส่วนผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีเรื่องจีจีปะทะเยอะแยะใช่ไหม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

เสียงที่ดังแน่นขึ้นมาห้าครั้ง
แล้วก็หยุดเสียงเพลงที่กำลังสนุกสนานได้
คือเสียงปืนครับที่ยิงขึ้นกลางผับแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายเขางูเบิกไพร

เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
สิ้นเสียงปืนไฟเปิดแน่นอนครับ
พอเปิดปั๊บเจอศพของนายสมชายเจริญมี
เขาอายุสี่สิบเอ็ดปีนอนจมกองเลือดอยู่
เพราะว่าถูกยิงเขาที่ท้ายทอยสองนัด
ลำคอหนึ่งนัดอกด้านขวาสองนัดรวมทั้งหมดห้านัดครับ
ส่วนคนยิงรู้ชื่อรู้ตัวด้วย
นายสุรศักดิ์สุวรรณภักดีอายุสามสิบแปดปี
ตำรวจควบคุมตัวไปในสภาพเขาเมาหนักครับ
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายจนสะบักสบอม

จับได้พร้อมกับของกลางเป็นปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรที่ใช้ก่อเหตุ
กู้ภัยช่วยทำแผลก่อนแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนนะครับทราบว่าสมชายผู้ตาย
สุรศักดิ์คนยิงเนี่ยเป็นเพื่อนกันเที่ยวกินดื่มกันเป็นประจำ
แต่พอช่วงลอยกระทงครับคุณผู้ชมครับ
ลอยกระทงที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ไปดื่มกินด้วยกัน
ทะเลาะกันเรื่องหญิงผู้ชายเขาใช้คำนี้ทะเลาะกันเรื่องหญิง
จากนั้นก็ไม่เจอกันอีกเลย
กระทั่งก่อนเกิดเหตุสมชายไปนั่งดื่มกินกับเพื่อน
ประมาณสักยี่สิบคนได้ไปกันเยอะครับที่ผับแห่งนี้แหละ
ส่วนนายสุรศักดิ์เนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนที่นั่งอยู่โต๊ะใกล้กัน
ทั้งคู่นะครับมาปรับความเข้าใจกันนะครับ
จับมือเลิกแล้วต่อกันแล้วต่างฝ่ายก็กลับไปนั่งโต๊ะของตัวเอง

ปรับความเข้าใจแล้วแต่ปรากฏว่าตอนหลังสุรศักดิ์ไม่ยอมเลิกราครับ
เข้าไปเคลียร์กับนายสมชายอีกรอบจนบานปลายทะเลาะกันแล้ว
ตอนนี้ชกต่อยกันอีกรอบหนึ่งเพื่อนต้องเข้ามาห้าม

ทุกคนคิดว่าจบแล้วล่ะสุรศักดิ์คงกลับไปแล้วนะครับ
แต่เขากลับมาใหม่พร้อมกับปืนในมือ
แล้วกระหน่ำยิงใส่สมชายไม่ยั้ง

นายสมชัยตกเก้าอี้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแหละครับ
หลังก่อเหตุนะครับนายสุรศักดิ์วิ่งหนีออกไป
แต่ถูกกาดของผับจับตัวเอาไว้ได้
แล้วก็โดนเพื่อนของนายสมชายตามมาลุมสกรรมสะบักสะบอมทีเดียว
เบื้องต้นตำรวจสพบ้านโป่งแจ้งข้อหานายสุรศักดิ์
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และยังต้องรอก่อนนะครับสุรศักดิ์ต้องหายดีก่อน
เพราะเนี่ยฮะเมาสะบักสะบอมเลยนะฮะ
ก็จะสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนสถานบันเทิงที่เกิดเหตุนะครับ
แน่นอนครับก็ถูกสั่งปิดเป็นการชั่วคราวเอาไว้ก่อนแล้วนะฮะ